สำหรับเรื่องราวดราม่าของนางเอกสาวสี่

กลายเป็นกระแสดราม่าในโซเชียลหนักมากคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งสองคำถามที่ทำให้เกิดประเด็นกระฉ่อนวงการอยู่ตอนนี้ก็คือ
คำถามที่มิวนิษฐาต้องตอบว่าเคยถูกกันซีนในงานอีเวนต์ไหม
ค่ะ ซึ่งสาวบิวเขาก็ตอบว่าเคย ตอกย้ำความเผ็ดไปกว่านั้น อืม
เมื่อมิ้นท์ชาลิดาบอกว่าคนเดียวกันแน่เลยอะ
ซึ่งเรื่องนี้มิวบอกว่ามันเป็นการถูกกัน ซีนเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม และโดนคนเดียวกัน
เหมือนกับอีกฝ่ายเห็นตัวเองใส่ชุดหนึ่ง
พอเห็นแบบนี้ก็เลยกลับไปเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งที่สวยกว่าอะไรประมาณนี้
ส่วนอีกคำถามหนึ่งคำถามนี้แซ่บมากถึงกับซูดปากกันเลยนะคะ
คือคำตอบของสาวมากกี้ราศีเขาเล่าว่า
มีคนหนึ่งที่เคยร่วมงานด้วยและไม่โอเคที่สุดและไม่ขอร่วมงานด้วยอีก
ซึ่งมากกี้เล่าคือถึงขั้นบลับกันในห้องแต่งตัวว่า
ใครจะอยู่ในวงการนี้ได้นานกว่ากัน
พีคกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมมากกี้เขาอัดเสียงไว้ด้วย

ใช่เขาเล่าในรายการนี้นะและเมื่อมากกี้เฉลยชื่อให้ให้เพื่อนฟัง
เพื่อนทั้งสามคนที่เหลืออยู่คืออ้าปากค้างเลย
มันก็เลยทำให้หลายคนอยากรู้ไงชาวเน็ตอยากรู้ว่าเป็นใครก็ไปสืบค้นนะคะ
จากกระแสนี้กลายเป็นประเด็นร้อนคุณผู้ชม
บางคนก็มองว่าเออมันก็เป็นเรื่องเมาส์เก่าของสาวเขา
โดยเฉพาะมากกี้ที่ถูกหาว่าแบบมีสิทธิ์อะไรไปอัดเสียงอีกคนนึง
มันเป็นการละเมิดสิทธิ์ส่วนตัวหรือเปล่า
รวมไปถึงทั้งสี่สาวเนี่ยโดนตำหนิจากคนที่ติดตามว่า
โหไม่คิดเลยอะว่านางเอกเบอร์นี้จะมานั่งรวมกลุ่มนินทาคนอื่นเขา
เรียกว่ากระแสดราม่าเจ้าของคอนเทนต์อย่างใหม่ดาวิกาก็ถึงขั้นทวิตกลางดึกเลยว่า
ไม่ขอโทษน้อมรับคำติชมและพร้อมปรับปรุง
เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยยังเป็นมือใหม่ในการทำคอนเทนต์ลง ยูทูป นะคะทรงพิงกี้ไม่น่ามีเรื่อง
แต่กระแสนี้เหมือนจะแรงขึ้นแรงขึ้นนะพี่แจ๊ค
ใหม่ก็เลยถึงขั้นเอ่ยเลยนะว่าอยากหยุดทำคอนเทนต์แล้ว
ไม่ใช่เบลล่านะทุกคนคือไม่เคยมีเรื่องกับเบลล่าทั้งในอดีตและปัจจุบัน
ต้องยอมรับว่าในโซเชียลมันมีการขุดกันเยอะ

มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราคิดประติดประต่อกันเองก็ได้

ฟังมาหนึ่งประโยคโอ้ยแต่เมาส์ยางไปสาว